อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ย
มีที่มาที่ไปทำความรู้จักกันไปแล้วในเบื้องต้น
เรามาคุยกันเจาะลึกก่อนแล้วกันนะครับว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ที่บอกว่าสะดวกเนี่ยสะดวกขนาดไหน

กระแสตอบรับของคนนั่งเป็นยังไงบ้าง

นะครับกับคุณกิติทัศน์เอี่ยมอินเจริญ
เป็นพนักงานขับรถของบริษัทศรีราชาทัวร์
เอกชนรายแรกในไทยที่ให้บริการรถมินิบัสนะครับ

กี่ปีแล้วครับที่ขับมินิบัสแบบนี้

ถ้าดูจากโครงสร้างของตัวรถก่อน
ทั้งภายนอกและภายในเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดรถได้
เดี๋ยวรบกวนเปิดรถเลยนะฮะ

มากกว่ารถตู้ ยัง ไงครับ มากกว่าครับ ผม
โดยที่ตัวถังใหญ่ขึ้นนะครับ

ผมเคยขับรถตู้มา มันจะรู้สึกร้อนๆนิด
แต่อันนี้ สบายๆครับ
นี่คือเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของตัวถังตัวรถ ความเร็วล่ะครับใช่ ใช่ครับใช่
เราใช้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎหมายที่เขากำหนด
มีเครื่องตรวจจับความเร็ว
อ๋อติดตั้งอยู่แล้วนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยทีนี้อะประตูเปิดพอดีเลยนะฮะ ครับผม
ดูภายในตัวรถ ภายในตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกคือจำนวนที่นั่ง

ของผม ยี่สิบสอง ที่นั่งครับผม

เห็นบอกว่ามีมีประตูทางออกฉุกเฉินด้วย
ใช่ครับ รถมินิบัสทุกคันจะมีทางออกฉุกเฉินในกรณีที่ฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นในหนึ่ง
ประตู ฉุกเฉินอีกหนึ่งประตู ที่นั่งอีกจำนวน ยี่สิบสอง ที่นั่ง ความกว้างระยะห่างที่บอกว่านั่งแล้วเข่าไม่ต้องติดกับเบาะ ใช่ครับ หนึ่งประตูครับผม ยี่สิบสอง ที่นั่ง

เดินได้นั่ง ได้ เดินได้ นั่งได้ครับผม
นี่คือเรื่องของความสะดวกสบายในแง่ของการขับขี่บ้างล่ะครับเป็นยังไงครับ
ตอนแรกผมเคยขับรถตู้มาอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า

พอผมขึ้นมามินิบัสผมรู้สึกอุ่นใจ แล้วก็ขับดีดีกว่าครับพี่ดีดีกว่า ครับ
นั่นคือความรู้สึกของคนขับ ครับ
การดูแลรักษาแล้วครับยากไหมฮะ

การบำรุงรักษาก็อาจจะมากมากกว่ารถตู้นิดนึงแค่นั้นเอง
เรื่องของการดูแลรักษา เรื่องของราคา ครับครับผม

ตอนที่คุณกิติทัศน์ขับรถตู้นั่นน่ะ
คือซื้อเองแล้วขับหรือยังไงฮะ

แล้วก็ไปขับรถให้กับศรีราชา ทัวร์เป็น รถตู้ ใช่ครับรถตู้ใช่

ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือว่า
คนที่ขับรถตู้หลายคนต้องวิ่งเพื่อทำรอบ ครับ

ของเรานี่มีเวลาพักผ่อนนะถ้าพูดจริงๆแล้ว
อย่างรอบต่อรอบเนี่ยเราก็จะมีเวลาพักผ่อน

มีเวลาพักผ่อนให้ มีเงินเดือนประจำ ถ้าวิ่งได้ค่า ใช่ครับมีเวลาพักผ่อน มีเงินเดือนประจำครับผม

ค่าขา หนึ่งขาคือไป กลับอีกหนึ่งขา ได้ใช่ครับไป หนึ่งขา
ดังนั้น หนึ่ง รอบก็คือไปกลับ สองขา ใช่ครับครับ
โดยเฉลี่ย หนึ่ง วันนี่กี่รอบครับ อ่า
ถ้าคิดเป็นรอบก็คือประมาณเกือบสองรอบ
หรือถ้าคิดเป็นขาก็ สามถึงสี่ ขา ครับผมต่อหนึ่งวัน อืม
กระแสตอบรับคนที่เคยนั่งที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ เยอะไหม เอ่อ ดี

เคยถามเขาไหมครับว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจมานั่งมินิบัส

ผมเคยคุยกับลูกค้าประจำ นะครับ ครับ
ก็บอกว่านั่งสะดวกสบาย ความปลอดภัยสูงอืม

ที่เขาเลือกจะมานั่งมินิบัสนะครับ ใช่

วันนี้พูดคุยเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน
ขอบคุณศรีราชาทัวร์มากๆ เพราะเป็นเอกชน รายแรก ครับผม ครับผม ยินดีครับ ครับ

แต่ว่าคันนี้อยู่กับคุณกิติทัศน์มาแล้ว สี่ ปี ครับผม

บรรยากาศที่เราได้พูดคุยกันกับพนักงานขับรถ

บรรยากาศของคนที่เคยนั่งคนใช้บริการ

สายกรุงเทพกาญจนบุรีก็มีเหมือนกัน

คุณมาสิรีกล่อมแก้วนั้นพร้อมรายงานสด

ประชาชนที่เดินทางโดยรถตู้สาธารณะนะคะ
เห็นตรงกันว่าการที่นำรถไมโครบัสมาวิ่งแทน
เชื่อว่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจะทำให้การเดินทางนั้นปลอดภัยมากกว่าเดิมค่ะ

จะบังคับให้ผู้ประกอบการนำรถโดยสารขนาดเล็ก
มาวิ่งให้บริการขนส่งผู้โดยสารแทนรถตู้
โดยผู้ประกอบการรถตู้สาธารณะในเส้นทางกรุงเทพลบบุรีมองว่า

ราคารถอยู่ที่ประมาณคันละ สองล้านเจ็ดแสนบาท
สูงกว่ารถตู้เกือบสองเท่า
รวมถึงคิวรถบางส่วนเพิ่งซื้อรถตู้มายังผ่อนไม่หมด

ผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายย่อยอาจจะต้องปิดตัวลงค่ะ
แล้วถามว่ามินิบัตรมันดีไหมมันก็ดี
เพราะว่ามันมีความแข็งแกร่งจริง
แต่นี้เราถามว่าไอ้ผู้ประกอบการที่รายเล็กรายน้อยเนี่ย
ถามว่ารถมินิบัสราคาเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่
ที่จะให้ผู้ประกอบการที่รายเล็กรายน้อยเนี่ยรายย่อยเนี่ย
มีรถสองสามคันเนี่ยต้นทุนมันสูง ผู้ประกอบการรถตู้สา
ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะ
ยังเสนอให้แก้การควบคุมบุคลากรผู้ให้บริการ

ขณะที่ผู้โดยสารรถตู้เส้นทางกรุงเทพจันทบุรีกลับมองว่า
การดำเนินการครั้งนี้จะเป็นการยกระดับมาตรฐาน
ในการให้บริการขนส่งเทียบเท่ากับต่างประเทศ
และมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
แต่ก็เห็นใจผู้ประกอบการรายย่อย
โดยเฉพาะในเส้นทางสั้นจากตัวเมืองไปยังชานเมือง
และมองว่าสิ่งที่รัฐสามารถดำเนินการได้ทันที
คือการเข้มงวดวินัยการจราจร

ให้รถตู้ใช้ความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ

ก็อยู่ที่ ระเบียบวินัยของคนขับ
นะครับ แล้วก็สภาพรถ

แต่ผู้ประกอบการนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเขา

นายนพรัตน์การุญยวนิชนะคะ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบขศเปิดเผยว่า
ขณะนี้บขศกำลังพิจารณาสัญหารถโดยสารขนาดเล็ก
มาวิ่งให้บริการประชาชนค่ะ
ล่าสุดอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมการขนส่งทางบก
ซึ่งจะต้องส่งต่อให้กับสำนักนายกรัฐมนตรี
อนุมัติข้อกำหนดและรูปแบบ
ส่วนการติดตั้งก๊าซธรรมชาติในตัวรถ
คาดว่าจะเป็นการติดตั้งมาจากโรงงานที่ผลิตรถ
เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับรถสาธารณะ
เพราะเชื่อว่าการติดตั้งจากโรงงานจะมีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ในเบื้องต้นบขศจะมีการนำร่องนำรถโดยสารขนาดเล็ก
มาวิ่งให้บริการประมาณ ห้าสิบห้า คัน
ในทั้งสิ้น สิบสาม เส้นทางที่ได้รับความนิยมค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งในช่วงแรกนะคะจะวิ่งให้บริการเฉลี่ย สองถึงหก คันค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ

ในช่วงนี้จำนวนมินิบัสเนี่ยอาจจะมีจำนวน
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับรถตู้เนี่ยอาจจะไม่มากนักนะครับ
แต่ว่าคงต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรทีเดียว
อย่างศรีราชาทัวร์เองตอนนี้เขามีวิ่งอยู่ สิบห้า คัน

หลายคนส่งมาบอกว่าเห็นด้วยอยากจะลองใช้บริการ

สะดวกจริง ๆ สบายจริง ๆ นั่งเข่าโล่งเดินสบายครับ
แล้วเดี๋ยวข่าวค่ำคืนนี้เจาะลึกกันกับมินิบัส